ขณะนี้ได้มีกระแสข่าวของน้องอินในหลาย ๆ ประเด็นนะคะ
และหลายช่องทางมีทั้งข่าวลบและบวก
คุณแม่ในฐานะผู้สูญเสีย จึงอยากขอเปิดใจในการให้สัมภาษณ์
กับสื่อทุกช่อง ทุกทาง ซึ่งการชี้แจงในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะพูด
แม่จึงอยากขอความเห็นใจจากทุกท่าน อยากขอให้จบเรื่องที่เป็นกระแสข่าวณปัจจุบันนี้
เหลือเวลาอยู่กับน้องอีกแค่สองวันนะคะ
วันพุธนี้น้องก็จะต้องจากแม่ไปตลอดชีวิตแล้ว
และแม่ขอให้ทุกท่านช่วยหยุดการแชร์ในทุกสิ่งทั้งหมด ทุกสื่อทั้งหมด
และอยากให้สังคมเห็นใจถึงคุณและเห็นถึงคุณงามความดีของน้องกันมากกว่า
เพื่อน้องจากไปอย่างสงบที่สุดในวาระสุดท้ายของชีวิตน้อง
ป้าขอนะคะขอไปถึงทุกคนให้เห็นใจครอบครัวเรา

น้องอายุแค่นี้ เป็นเรื่องธรรมดามากเลย
ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ
เราไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ทนสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน
แล้วพวกคุณรู้ไหมคะ ตลอดระยะเวลาที่น้องมีชีวิตอยู่อะ
น้องต้องดูแลแม่ตามลำพัง
น้องทำมาหากิน ลำบากตั้งแต่อายุสี่ขวบ นะคะจนถึงปัจจุบัน
ขอให้น้องอินเนี่ยไปดี เจอแต่สิ่งดีๆแล้วพูดถึงเขาในเรื่องดีๆได้ไหมคะ
ครอบครัวเราขอร้องนะคะขอร้องไปถึงทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ